รับพระราชทานปริญญาบัตรจากรั้วมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรธ

ต้องแล้วนะคะหนึ่งในนั้นรวมไปถึงนางเอกสาวใบเฟิร์นพิมชนกด้วยนะคะ
งานนี้ไปอัปเดตกันดูซิว่าหลังจากที่เธอตัดสินใจผันตัวมาเป็นนักแสดงอิสระแล้วเนี่ย
มีข่าวเมาส์ข่าวลือมาว่าเธอไม่ค่อยเปรี้ยงปร่างสักเท่าไหร่จริงหรือเปล่า

พาเรทกันสำเร็จการศึกษาหลายคนเลยทีเดียว
สำหรับเหล่านักแสดงรุ่นใหม่ของวงการบันเทิง
ที่เข้าพิธีซ้อมใหญ่ในการเข้ารับพระราชทานปริญญาบัติ
จากสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
แห่งมหาวิทยาลัยศรีนครินวิโรธ
นำมาด้วยนางเอกสาวหน้าหวานใบเฟิร์นพิมชนก
ที่จบการศึกษาเอกการแสดงและกำกับการแสดง

หนุ่มไต้ฝุ่น เค พี เอ็น จบเอกนาฏศิลป์สากล
คณะศิลปกรรมศาสตร์ และตีวิวิทย์หรือตี เอ เอฟ
ที่จบเอกดุริยางสากลคณะศิลปกรรมศาสตร์เช่นเดียวกัน
โดยรายหลังนั้นใช้ความพยายามกว่า แปด ปี
จนสามารถคว้าใบปริญญามาครองได้สำเร็จ
นอกจากนี้ยังมีนักแสดงวัยรุ่นหน้าใหม่อีกหลายคน
ที่ขึ้นแท่นบัณฑิตป้ายแดงแห่งรั้วมสวในปีนี้ด้วยค่ะ
ด้านสาวใบเฟิร์นพิมชนกก็ยังคงถูกจับตามอง
หลังจากที่ประกาศตัวเป็นนักแสดงอิสระนั้น
จะมีผลงานชิ้นใหม่กับค่ายใด
หรือจะมีเซอร์ไพรส์จะหลดปากกาเซ็นสัญญากับช่องใดหรือเปล่า
แต่ดูเหมือนว่าเธอจะเนื้อไม่ค่อยหอมเท่าไหร่
เพราะยังไม่มีผู้ใหญ่ป้อนงานให้
ซึ่งเจ้าตัวก็ไม่หวั่นใจว่าออกมาอิสระแล้ว
จะไม่รุ่งเท่านักแสดงคนอื่นค่ะ
คนไม่ได้อย่างที่บอกไม่ได้รับงานเองอาจจะเป็นแบบพี่ก้าวคุยอะไรอย่างเงี้ย จริงๆแล้วเรากลัวตัวเองไหมคะว่าแบบว่าพอจบแล้วเราจะไปทิศทางไหนดีอะไรเงี้ย เอ่ออาจจะอาจจะไม่ถึงคำว่ากลัวแต่ถามว่าแบบรู้แน่นอนอะไรอย่างเงี้ยไหมเราหนูก็ไม่รู้ก็อย่างที่บอกว่าเป็นอิสระมันคือการยอมรับความเปลี่ยนแปลงนะคะก็ไม่มีใครรู้ว่ามันจะดีหรือไม่ดี
รวมถึงตัวหนูเองด้วยอะไรอย่างนี้
ก็เอาเป็นว่าอยากทำงานให้มันหลากหลายขึ้น
อยากลองหลายอย่างขึ้นมากกว่าแค่นั้นเอง

เหมือนเรายังไม่ค่อยอัปเดตว่ามีอะไรมาอะไรอย่างเงี้ย

มากกว่าหลายๆอย่างเลยค่ะ

ส่วนที่เจ้าตัวถูกเมาส์ว่าก่อนหน้านี้
คบหาดูใจกับผู้กำกับภาพยนตร์วัยรุ่นคนหนึ่งนั้น
สาวใบเฟิร์นก็ออกอาการงงกับข่าวนี้แบบสุดๆ
และยืนยันว่านุ่มที่เคยคุยด้วยที่ผ่านมา
ไม่เคยมีใครเป็นผู้กำกับเลยสักคน
ส่วนผู้กำกับที่เคยร่วมงานด้วยกัน

ไม่มีเลยนะสักคนนึงที่ดูมีอนาคตขนาดนั้น

ไม่เคยมีผู้กำกับมาจีบด้วยค่ะ
ที่ร่วมงานมาไม่มีผู้กำกับคนไหนของหนูวัยรุ่นสักคนนึงเลยค่ะ